คุณผู้ชมยังคงติดตามเราได้ผ่านหลากหลายช่องทาง
ทั้งทาง เฟซบุ๊ก นะคะ รวมถึงแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
และคุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาได้ทางไลน์

พาคุณผู้ชมไปดูแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อย
วันนี้วันที่ วันที่หนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมที่นครราชสีมาค่ะคึกคักมากนะคะหนึ่ง
นักเสี่ยงโชคก็ไปซื้อเลขที่เป็นเลขมงคลกันเยอะเลย

บรรยากาศการเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่บริเวณถนนจอมพล
หลังอนุสวรีท่านเท้าสุรนารีตำบลในเมือง

ก็มีนักเสี่ยงโชคเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
พากันไปเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
จนทำให้บางแผงขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่เช้าค่ะ
เลขที่นักเสี่ยงโชคหาซื้อกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับคนไทย
บางคนต้องสั่งจองเลขมงคลตั้งแต่งวดที่ผ่านมา
เพื่อจะได้ไม่พลาดในงวดวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
จากการตรวจสอบแผงขาย
ทุกร้านนำป้ายราคา แปดสิบ บาท ไปติดไว้ชัดเจน
ยังไม่พบว่ามีการขายเกินราคา
นายทองดีวงศาหนึ่งในผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
เลขที่นักเสี่ยงโชคตามหากันเยอะๆนะคะ
ก็เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับคนไทยทั้งประเทศ
รวมทั้งเลขที่ใกล้เคียงกับเลขมงคล
ทำให้งวดนี้บรรดาแผงขายสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ